หลังจากที่เจ้าตัวได้มีการโพสต์คลิป
แล้วก็ส่งต่อไปให้ศิลปินที่เป็นเจ้าของเพลง
ขอส่งต่อแรงใจและกำลังใจไปให้คุณหมอพยาบาล
และเจ้าหน้าที่ทุกคนที่กำลังทำหน้าที่ของตัวเองอยู่
อย่างหนักในโรงพยาบาลทุกแห่ง
ในขณะนี้พวกเราทุกคนนะครับหวังว่าคลิปสั้น
และไลฟ์เล็กของเราในวันนี้
คงจะสร้างรอยยิ้มให้กับทุกคนได้บ้าง

พรุ่งนี้เวลา สิบเก้านาฬิกาค่ะ

ตื่นเต้นว่าพี่ปอสจะเลือกร้องเพลงของใคร

อ๋อแล้วส่งให้พี่ป๊อต พี่ป๊อตจะร้องของใคร

พี่ป๊อตร้องเสร็จปั๊บก็เดี๋ยวต้องดูว่าพี่ป๊อตเนี่ย

เช่นถ้าร้องของโอ๊ตปราโมท

ร้องต่อเป็นศิลปินคนไหนของต้นฉบับเขาอะนะคะ

คนต่อไปจะเป็นใครด้วยรักแล้วก็ความห่วงใหญ่

อย่างนายแพทย์มนูลลีชเวงวงเขาก็บอกไว้แล้วนะคะ
ว่าแบบพักอยู่บ้านเถอะก็นี่ไง
ดังนั้นเราก็มีอันนี้ไปได้อยู่